คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งข่าวข่าวนี้
ต้องบอกว่าไม่ได้พาไปเก็บตกโครงการเก้าคนละเก้านะคะ
แต่ว่าจะพาไปดูปาร์ตี้วันปีใหม่ที่บ้านพี่ตูนค่ะคุณค่ะ
เขาก็มีโมเมนต์น่ารักฟุ้งฟิ้งให้เราได้ติดตามเหมือนกันนะคะ
นี่ค่ะคุณเปิดบ้านเลี้ยงปีใหม่ไปเลยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ

เล่นแต่งเนื้อแต่งตัวมาร่วมปาร์ตี้ในทีมเก้าขนาดนี้นะคะ
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเจ้าของบ้านคนนี้เนี่ยรักโครงการนี้มากขนาดไหน
โดยภายในงานก็จัดขึ้นแบบเป็นการภายในครอบครัวนะคะ
พร้อมหน้าพร้อมตามีคุณพ่อคุณแม่มีพี่โน๊ตอุดม
คุณก้อยรัชวินคุณเมธีลาบานูนแล้วก็พี่น้องทีมงาน
ที่พร้อมใจกันมาเหมือนเป็นงานรียูเนียนเลยคุณ
ต้องบอกอย่างนี้อบอุ่นมากนะคะ
รวมไปถึงทีมงานที่แต่งตัวกันมาแบบ

ปกติเราก็เห็นโมเมนต์น่ารักตอนที่พี่ตูนเนี่ย

ชุดมาสคอตน่ารักแบบนี้ก็ประทับใจเหมือนกันนะ

ที่มาของการรักเป็ดของพี่ตูนเนี่ย

เพราะว่าเขาแซวคุณก้อยรัชวิน

คือตอนพี่ตูนวิ่งโครงการเก้าเนี่ยก็ได้ของที่ระลึกเต็มแบบเต็มเป็นเป็ดอะ
ทั้งหมดเลย ใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีลูกพี่ลูกน้องอย่างสาวตั๊กบงกฎ เป็ดหมดเลย
ควงคุณสามีเสียบุญชัยแล้วก็น้องข้าวหอมมาเล่นกับลุงตูนด้วยนะคะ
ไปดูโมเมนต์น่ารักของลุงตูนหน่อยกับน้องข้าวหอม
ดูสิว่าเวลาที่ผู้ชายแบบร็อกเขาเล่นกับหลานแบบน่ารัก

นี่ไงรูปหัวที่อ่านี่รูปนี้
ผมชอบ
มันอายุมากแล้ว และมากมากครับ

คือผู้ชายเนี่ยเวลาเขาเล่นกับเด็กเขาก็จะมีอีกโมเมนต์หนึ่งนะ

แบบว่าปกติพี่ตูนเนี่ยก็จะดูแบบว่าห้าวลุยหน่อย

อยากถามพี่ตุ๋นเหมือนกันว่าอยากมีลูกบ้างหรือยังคะ
อะไรอย่างนี้ หลายคนคงอยากถามคำถามเดียวกับคุณใบตองนะ
ต้องบอกเลยนะว่าพี่ตูนเนี่ยนอกจากจะเป็นไอดอลแล้วเนี่ย